ตอนนี้นะครับคุณผู้ชมหลายพื้นที่ยังคงเผชิญกับปัญหาฝน
ตกหนักแล้วก็น้ำท่วมนะครับพื้นที่การเกษตรแน่นอน
ว่าหลายจังหวัดก็ยังคงเสียหายอยู่ นอกจากนี้พื้น
ภาคใต้เองเนี่ยต้นไม้ขนาดใหญ่ในจังหวัดสตูลนะครับ
หักโค่นแล้วก็พังลงมาล้มทับบ้านของประชาชนเสียหายสองหลัง
ไปดูความเสียหายที่เกิดขึ้นกันครับ
พายุฝนพัดต้นมะขามขนาดใหญ่ในพื้นที่หมู่ที่สองตำบลคลองขุดอำเภอเมืองหักโค่นนะครับ
แล้วก็ล้มทับบ้านพังเสียหายสองหลัง
เหตุการณ์นี้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
ส่วนอีกหนึ่งพื้นที่ครับคือหมู่ที่สี่น้ำจากคลองเอ่อล้นเข้าท่วมถนนและบ้านเรือนหลายหลังนะครับ
ในขณะที่บริเวณคลองสายสำคัญเช่นคลองดูสนอำเภอควนโดนคลองบำบังอำเภอเมือง
พบว่าปริมาณน้ำเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว
นอกจากนี้ต้องเฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันในพื้นที่อำเภอควนกาหลงและอำเภอควนโดนที่ยังมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องด้วยครับ
ส่วนที่จังหวัดพังงานะคะน้ำที่ไหลมาจากอำเภอกระโปงได้มีการเอ่อล้นเข้าท่วมวัดศรีนิคมตำบลบางไทรอำเภอตะกัวป่าค่ะ
ขณะที่บ้านเรือนประชาชนในตำบลบางไซและก็ตำบลโคกเคียน
ถูกน้ำท่วมกว่าห้าสิบหลังคาเรือน
ระดับน้ำสูงประมาณห้าสิบเซนติเมตร
บางจุดสูงถึงประมาณหนึ่งเมตร
สัญจรเข้าออกแน่นอนว่ายากลำบาก
ถนนถูกตัดขาดก็เลยต้องใช้เรือท้องแบนสัญจรแทนค่ะ
ส่วนสถานการณ์น้ำท่วมถนนเพชรเกษมสายหลักพังงาภูเก็ต
ล่าสุดระดับน้ำลดระดับลงแล้วนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องเร่งนำเครื่องจักรกลเข้าเคลียร์ถนน
พร้อมกับมีการติดตั้งป้ายและสัญญาณเตือน
ให้ใช้ความระมัดระวังในการสัญจรด้วย
ด้านจังหวัดตรังค่ะเกิดหินและดินถล่ม
ทับช่องทางการจราจรบนถนนทางหลวง สี่ศูนย์
รังกันตัง บ้านโต๊ะเมือง อำเภอกันตังนะคะ
ซึ่งหินมีน้ำหนักตั้งแต่ ห้าถึงสองร้อย กิโลกรัม
แล้วก็มีแนวโน้มว่าจะถล่มลงมาอีก
เนื่องจากในพื้นที่ยังมีฝนตกมาอย่างต่อเนื่องค่ะ
ล่าสุดเจ้าหน้าที่แขวงการทางตรังนำแผงกั้นกันดินถล่ม
พร้อมทั้งนำหินภูเขาออกจากถนนเพื่อเปิดเส้นทางการจราจรนะคะ
ขึ้นไปดูกันที่จังหวัดเชียงรายกันบ้างนะครับ
น้ำจากเทือกเขาดอยนางนอนอำเภอแม่สาย

ไหลทะลักท่วมถนนพหลโยธินในพื้นที่ตำบลโป่งงามอำเภอแม่สาย
เช่นเดียวกันกับพื้นที่หมู่บ้านห้วยพลูตำบลท่าสุดอำเภอเมืองครับ
ชาวบ้านและร้านค้าต่างๆขนของหนีน้ำขึ้นสู่ที่สูง
ด้านจังหวัดสรุปพื้นที่ซึ่งได้รับผลกระทบ สี่ อำเภอ
ประกอบไปด้วยอำเภอแม่สาย อำเภอเมือง อำเภอพาน และอำเภอป่าแดด
มีประชาชนเดือดร้อน ห้าร้อยถึงหกร้อย ครัวเรือนนะครับ
ไปดูที่อีสานกันหน่อยนะคะที่จังหวัดน้องคาย
เกิดฝนตกหนักต่อเนื่องในหลายพื้นที่โดยเฉพาะอำเภอเมือง
น้ำไหลท่วมถนนทางหลวงหนองคายท่าบ่อระดับน้ำสูงประมาณสี่สิบเซนติเมตร
รถที่สัญจรไปมาแน่นอนนะคะว่าสัญจรด้วยความยากลำบาก
แล้วก็ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษด้วย
ส่วนที่จังหวัดนครพนมค่ะ องค์การบริหารส่วนตำบล
หนองสนอำเภอนาธมเข้าตรวจสอบพื้นที่การเกษตร
ที่ถูกน้ำป่าทะลักเข้าท่วมนะคะเบื้องต้นเสียหายประมาณห้าร้อยไร่
นอกจากนี้พบว่าน้ำขยายวงกว้างเข้าท่วมอำเภอโพนสวรรค์และอำเภอศรีสงคราม
ขณะเดียวกันพื้นที่เสี่ยงต่อการเกิดน้ำป่าไหลหลาก
ที่ต้องเฝ้าระวังก็คือพื้นที่ตำบลไผลล้อมอำเภอบ้านแพง
เนื่องจากว่าติดกับเทือกเขาภูลังกาค่ะ